แน่นอนนะครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่
ปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ประธานพรปีใหม่ไทยให้ทุกคนนั้นมีความสุขกายสบายใจครับ
สมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ประธานพรปีใหม่ไทยวันสงการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่า
อำนวยพรขออำนาจแห่งกุศลผลบุญแห่งความดีที่ทุกคนได้กระทำมา
จงร่วมกันเป็นปัจจัยอำนวยพรปีใหม่ไทยแด่ท่านทั้งหลาย
ประสบความสุขกายสบายใจ
ประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำริดดังที่ประสงค์ทุกประการเทิน
และตามประกาศสงกรานให้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือวันเถลิงศก
สมัยก่อนเราจะใช้โอกาสวันนี้เป็นวันเริ่มต้นทำสิ่งดี
โดยก่อนถึงวันเถลิงศกหนึ่งวันก็คือวันที่ สิบห้า เมษายน

และหลายคนจะตระเวนทำบุญตามวัดต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
และที่หนึ่งที่มีกิจกรรมส่งน้ำพระเป็นประเพณีใหญ่ทุกปี
นั่นก็คือสงกรานมอนสังขระบุรี
ซึ่งปีนี้นะครับเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้
เมษายนถึงวันที่สิบแปดเมษายน
นั่นก็จะมีการส่งน้ำพระผ่านรางไม้ไผ่

จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่สังขระบุรีที่กาญจนบุรีนะครับ
นั่นก็เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และก็งดงามจริงนะครับ